บอกเลยจากเมียหลวงผ่านไปมาเจอเมียน้อยกันหน่อย
เมียน้อย สองพันยี่สิบเอ็ด ยกให้เลยไม่ใช่ใครที่ไหน
น้องพิมพรประพาค่ะน้องพิมพิมประพานะคะมารับบทนางออนอิน

คู่กัดสุดแซ่บกับดรวิการดาเลยนะ
ในเมียหลวงสองพันยี่สิบเอ็ดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอมาเจอน้องพิมครั้งนี้นอกจากจะถามถ่ายเรื่องงานที่ถือว่าเธอก็พลิกคาแรคเตอร์เหมือนกันนะ

ไปฟังคำตอบชัดจากน้องพิมดีกว่าค่ะ
ตกลงกิ๊กกันหรือเปล่าเนี่ย
งงมากค่ะอันนี้แต่ว่าคือจริงพิมติด
เขารู้จักเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเนาะอะไร เหมือนพี่เขาบอกว่า

แต่ว่าถ้ารู้จักเป็นการ

ไม่ค่ะไม่มียังไม่มีการคุยกันเลยค่ะ

ใจให้ทุกคนค่ะ

กลายเป็นว่าโยนไปทางนู้นได้ยินว่าตอนนี้

พี่บอยกับเดียน่าเขามีข่าวกันอยู่

ดิฉันก็ภาวนาขอให้คุณบอยเขาลงจากคานได้ไหม